เรื่องราวที่กำลังจะเล่าให้ฟัง
ผมเชื่อว่าทุกคนมีประสบการณ์จะมากหรือว่าจะน้อย
เป็นประสบการณ์ที่เคยได้เห็นได้ยิน
หรืออาจจะเคยมีเพื่อนมาฝากเราด้วยซ้ำ

ฝากฮิ้วของเวลาไปต่างประเทศ
จะออกไปหรือว่าจะเข้ามาก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่เขารับฝาก

มันจะมีของผิดกฎหมายมียาเสพติด

แม้แต่เพื่อนกันเองเนี่ยบางทีเขาบอกอย่าไปรับฝากนะ
จริงคนที่เดินทางต่างประเทศบ่อย

ถูกต้อง ถ้ามีของผิดกฎหมายแล้วคุณเดินทางไปต่างประเทศ
โอ้โหข้อหานี้หนักเลยนะ
ขนสิ่งของผิดกฎหมายข้ามประเทศเนี่ย
คุณโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่มาเรียก
คุณเขมสอนครับขอมาดูกระเป๋าคุณหน่อย
ข้างในมียาเสพติดอย่างนี้แก้ตัวยังไง
จริงก็เวลาเราไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมคะเวลาจะออกตัวเนี่ยเขาจะถาม
ทุกประเทศแหละจะถามว่ากระเป๋านี้คุณแพ็คเองไหมของของคุณทุกอย่างไหมในกระเป๋า
เพื่อที่จะตรวจสอบว่าเป็นของของคุณหรือเปล่า
ทีนี้พอเปิดกระเป๋ามาเจอของผิดกฎหมายคุณปฏิเสธไม่ได้เลย
คนใกล้ชิดเขายังบอกว่าอย่าไปรับฝากเลยนะยิ่งคนไกลตัวนี้ไม่ต้องพูดถึง
มีแม่ค้าคนหนึ่งนะฮะเขาเป็นแม่ค้าที่จะรับพวกฮิ้วของฝากของไปต่างประเทศ
บอกว่ามีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่ฝากครีมจะให้ไปที่ เกาหลีใต้นะครับ
ปรากฏว่ามันมียาเสพติดอยู่ข้างในนะฮะ
ผู้โพสต์เฟซบุ๊คชื่อว่านางสาวรางคณานะครับ คือตอนแรกเนี่ยเขาก็เหมือนกับโพสต์
เพื่อจะแจ้งไปยังลูกค้าทุกคนก่อนว่าไอ้รอบบินในครั้งนี้เนี่ยมันมีเหตุขัดข้องด่วน
ต้องขออภัยลูกค้าทุกคนด้วยนะคะเหตุเกิดเพราะว่ามีคนไทยคนหนึ่งได้ส่งยาบ้า
ใส่ครีมมาในกระปุกที่จะฝากฮิ้วไปเกาหลีโชคดีที่ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง
หิ้วของมันไปด้วยทำให้ของฮิ้วรอบนี้เสียหายอย่างมาก
กราบขอโทษลูกค้าทุกคนในรอบนี้ด้วยค่ะคือรอบนี้ส่งไม่ได้หมด เพราะว่าไปเจอกระปุกอันนี้ก่อน
แต่ในโลกโซเชียลคนก็ไปแสดงความคิดเห็นก็มีเอ๊ะเหมือนกัน

โม้หรือเปล่าเป็นข้ออ้างในการแบบส่งของล่าช้าหรือเปล่า

คุณเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าก็เลยกุเรื่องนี้ขึ้นมา

หรือถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณนี่ก็ดูของของ

หรือคุณไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า

แล้วทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจ
ทำไมถึงมาโพสต์บอกทางสังคมออนไลน์

หญิงสาวคนนี้ก็เลย

ว่าเรื่องจริงหรือว่ากุขึ้นมาพร้อมกับได้โพสต์ภาพใบลงบันทึกประจำวันที่สอนอคันนายาว
บอกว่าไปแจ้งความมาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ส่งของเนี่ยคืนกลับไปยังเจ้าของเขาแล้ว
ซึ่งมันก็มีสาเหตุอยู่ที่ต้องส่งของคืนไปก่อนแล้วถึงไปแจ้งความ
แล้วก็เปิดเผยเรื่องราวอีกครั้งหนึ่งบอกว่า เธอเนี่ยรับฮิ้วของจากไทยไปให้คนไทยในประเทศเกาหลี
และก่อนวันที่แฟนจะบินได้มีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าอยู่ที่เกาหลี
และอยากจะให้พี่ชายที่อยู่ในไทยฝากของใช้พวกครีมทาผิวแป้งและผ้าอนามัยไปให้
ซึ่งก็ตกลงวันต่อมาก็มีผู้ชายที่คาดว่าจะเป็นพี่ชายของผู้หญิงคนนี้ติดต่อมา
บอกว่าจะเอาของมาส่งให้แต่จะไม่ส่งทางปรายศนีย์ จะจ้างมอเตอร์ไซค์มาส่งให้
เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากที่อยู่ที่ตัวเองอยู่
ช่วงกำลังจะแพ็คจัดลงกระเป๋าให้แฟนไปเห็นว่ากระปุกครีมทาหน้ากระปุกหนึ่งมันมีครีม
ออกมาก็เลยหยิบขึ้นมาเช็ดแต่สังเกตว่ากลิ่นครีมยี่ห้อนี้มันกลิ่นเพี้ยน
ไม่เหมือนกลิ่นครีมปกติทั่วไปก็เลยแกะกระปุกดูเปิดออกมาเจอทิชชู่ห่ออยู่เต็ม
จึงค่อยดึงออกมาดู แล้วก็เห็นห่อสีดำไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะมัดแน่นหนามาก
จึงเอามีดกรีดดูถึงได้เห็นว่าเป็นยาบ้าซึ่งคาดว่าเป็นหลักหลายร้อยเมตร
คือพอเธอเห็นอย่างนี้นะคุณเดี๋ยวมาสอนเขาก็เล่าต่อเขาก็บอกว่าตอนนั้นตกใจมาก
ไม่รู้จะทำยังไงแต่แวบแรกตั้งใจว่าจะไปแจ้งความ แต่พี่สาวห้ามเอาไว้
เพราะกลัวว่าเจ้าของยาจะไหวตัวทันแล้วตามมาเอาคืนที่บ้านเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
กลัวจะถูกตามล่าทวงเอาคืนจึงตั้งสติแล้วโทรกลับไปแล้วก็โกหกว่า
ทางนี้เนี่ยไม่สามารถหิ้วของไปส่งให้ได้แล้วนะเนื่องจากว่าน้ำหนักกระเป๋ามันเกิน
งั้นเดี๋ยวขอส่งของคืนก็แล้วกัน ทางฝ่ายผู้หญิงทางนั้นก็บอกว่า
งั้นขอแค่เอาครีมมาอย่างเดียวก็ได้อย่างอื่นไม่ต้องส่งมาหรอก
ทางคนรับฮิ้วเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวส่งไปให้หมดเลย
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยอ่างั้นก็ส่งคืนมาก็แล้วกันแต่ไม่ต้องส่ง
ไม่ต้องให้ไม่ให้ที่อยู่ไม่ให้อะไรเลย ใช่ไม่ยอมบอกที่อยู่เลย
อยู่ที่ไหนยังไงไม่บอกเดี๋ยวให้จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
ไปรับของกลับมาแทน อ๋อตั้งแต่ฝากของแล้วก็ไม่ยอมบอกที่อยู่ใช่
มอเตอร์ไซค์ไปส่ง จะให้ส่งของคืนก็ไม่บอกที่อยู่อีก ถูกต้อง
เดี๋ยวให้มอเตอร์ไซค์มารับ อ่าพอเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เลย
รีบโพสต์ข้อความบอกเพื่อนที่เป็นแม่ค้าด้วยกันว่า
ผู้หญิงคนนี้อย่าไปรับฮิ้วของนะแล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินนั้นเลย
ที่จะส่งของให้กับลูกค้าแต่ไอ้เบอร์โทรศัพท์ที่ผู้หญิงคนนั้น
ที่มียาเสพติดแล้วส่งมาในตอนแรกเนี่ยโทรไปก็ติดต่อไม่ได้
เฟซบุ๊กอะไรพวกนี้ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันนะ
ไม่ทราบที่อยู่ที่ไทยของผู้ส่งทราบแต่ที่อยู่ของผู้รับที่เกาหลีนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มก็เลยไปแจ้งความเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
ไว้กับตำรวจที่ท้องที่ของบ้านเธอที่อยู่นะครับก็คือสนคันนายาว
ก็แน่นอนว่าเรื่องนี้พอโพสต์ออกไปมันก็ทำให้เกิดคำถามเยอะ
พร้อมกับความตกอกตกใจของหลายคนในการรับฝากของเดินทางไปต่างประเทศ

ตำรวจเขาบอกแบบนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชผู้กำกับการสอนอคันนายาว
เขาบอกว่านางสาววรังคณาคุณานุวัฒน์ ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วจริงๆนะคะ
ผู้ที่รับฝากของที่เป็นคนโพสต์เข้าไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานที่สนคณะยาวแล้ว
แต่พนักงานสอบสวนยังไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรมากนัก
เรื่องต้นเนี่ยนางสาววรังคณาบอกว่ามีคนใช้เฟซบุ๊กที่อยู่ที่ประเทศเกาหลี
ติดต่อให้ฮิ้วครีมและของใช้ส่วนตัวจากประเทศไทยไปให้
ส่วนที่นางสาววรังคณาอ้างว่าไม่มีข้อมูลของผู้ที่เอาของมาส่ง
เพราะว่าคนที่เอาของมาส่งเนี่ยให้วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาส่งของถึงบ้านเลย
ก็เลยรู้แค่ผู้จ้างจากประเทศเกาหลีเท่านั้นคุยจากทางเกาหลีอย่างเดียว
ผู้กำกับสนคณะยาวบอกว่าคดีนี้ยากเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าไม่มีของกลางผู้เสียหายไม่มีที่อยู่คนเอาของมาส่ง
ผู้เสียหายจำวินมอเตอร์ไซค์ที่มาส่งไม่ได้คือจำไม่ได้ว่าเขตไหนอะไรยังไง
ปกติวินเขาจะมีเสื้อมีเบอร์ปักเขตอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ
แต่คุณวรังคณาบอกว่าคือจำไม่ได้เลย

ใช่ตำรวจเลยบอกว่าแบบนี้ก็ยากเหมือนกัน

เช่นต้องไปดูกล้องวงจรปิด
ต้องไปดูชื่อเฟซบุ๊คที่ติดต่อกันตั้งแต่แรก
จะได้ไล่หาตัวคนเอาของมาส่งให้ได้นะคะ
ส่วนประเด็นการส่งของกลับ

เพราะเป็นใครก็ต้องตกใจทำอะไรไม่ถูกอะ
พอเจอยาเสพติดแบบนี้ก็อยากจะส่งกลับคืนไป

อยากจะแจ้งไปยังกลุ่มแม่ค้า
ว่าต้องระวังตัวนะคะ ถ้าหากว่ามีการนำส่งออกนอกประเทศแล้วโดนจับได้เนี่ย
ถ้าเป็นยาเสพติดแบบนี้โทษมันหนักมากนะคะ
มันถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะคะโอ้โห
ถึงขั้นประหารชีวิตเลยจริงกรณีนี้ถือว่าผู้เสียหายยังโชคดีอะ
คุณวรังคณาโชคดีจริงที่รู้ตัวก่อนไหวตัวทันก่อนเปิดดูซะก่อนเนี่ยค่ะ
ไม่มีของกลางเนี่ยครับมันก็ลำบากนะครับเพราะว่า
หนึ่ง เราไม่มีของกลางพิสูจน์ว่าตรงนั้นเป็นยาเสพติดจริงหรือไม่นะครับ
เพราะถ้าคุณให้เขาคืนไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีของกลางที่มาตรวจพิสูจน์
หาบุคคลดังกล่าวนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการอยู่ครับ

เดี๋ยวต้องนัดมาสอบรายละเอียดข้อเท็จจริงอีกทีครับ
แต่เมื่อคืนก็ให้ให้การในหลาย ๆ เรื่องนะครับ
การที่เขามามาโพสต์แล้วก็อ้างส่งยาเสพติดเกิน
แล้วเขามาแจ้งต่อเจ้าพนักงานตำรวจ
ก็ถือว่าเขามีความบริสุทธิ์ใจ ระดับหนึ่งนะครับ
ว่าว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะอย่างนั้นนะครับ

เราก็รับเป็นเรื่องสืบสวนนะครับ

ก็ต้องดูว่าตามที่เขากล่าวอ้าง
ว่ามีบุคคลเอาของมาให้จริงหรือไม่

ซึ่งมันก็มีแนวทางในการสืบสวนอยู่นะครับ ท่านภูมิกับ

ตอนนี้พนักงานก็ต้องไปตรวจสอบ

จะได้สอบถามว่าเอาไปส่งที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ใครเป็นคนจ้างนะครับตำรวจให้น้ำหนักไว้สองประเด็นนะ
ขณะนี้นะครับก็คือหนึ่งผู้เสียหายถูกจ้างให้ขนยาเสพติด
โดยที่ไม่รู้เรื่องจริง กับสอง ผู้เสียหายแต่งเรื่องขึ้นมาหรือไม่
แต่เพื่อความชัดเจนของเรื่องนี้ยังไงก็ต้องรอจนกว่าการสืบสวน
สอบสวนข้อมูลต่างต่างจะชัดเจนนะครับ ทีนี้มีคำถามทันทีว่า
แล้วถ้าเราเจอแบบนี้ล่ะ เราจะทำยังไง อ่า ส่งของคืนไหม อืม
แบบคนนี้เขาอ้างว่าเขาส่งคืนเพราะว่าเขากลัวว่า
ไอ้แก๊งค้ายามันจะตามมาถึงบ้านเขาถ้ามันรู้ความจริงนะ
ภูมิกับสนคณะยาวฝากแจ้งนะครับบอกว่าปัจจุบันนี้บริการรับจ้างส่งของ
มันมีหลายช่องทางมิจฉาชีพก็อาศัยพวกนี้แหละ
ในการป้องกันการถูกตรวจสอบจากตำรวจแต่หากผู้รับจ้างพบความผิดปกติ
สิ่งแรกที่ควรทำคือไปหาตำรวจที่ใกล้ที่สุดทันที
ให้ตำรวจช่วยตรวจสอบช่วยดำเนินการให้
อย่าไปส่งกลับอย่าไปดำเนินการเองเหมือนกับกรณีนี้
เพราะไม่เช่นนั้นเผลอเดี๋ยวเราเนี่ยจะถูกดำเนินคดีไปด้วย
ถ้าเกิดว่ามันไม่ชัดเจนมันผิดพลาดมันเคลียร์ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย
กว่าจะไปแก้ตัวกว่าจะพ้นผิดกันเนี่ยบางทีติดคุกไปแล้วนะ
หาตำรวจก่อน ไม่ปลอดภัยก็เดี๋ยวเขาคุ้มครองให้ ใช่ค่ะ อืม
เป็นอุทาหรณ์จริงเป็นตัวอย่างนะสำหรับใครที่รับฝากของอะไรแบบนี้
มันน่ากลัวต้องตรวจสอบสิ่งของให้ดีนะคะ